ไปขอนแก่นกันดีกว่าอันนี้ก็มีเหตุการณ์รุมทำร้ายสลบเหมือดไปเลยเหมือนกัน
คนถูกรุมทำร้ายเป็นพระสงฆ์ค่ะแต่มันมีที่มาที่ไป
พระสงฆ์รูปนี้กินเหล้าเมาไม้เป็นที่เอือมระอาของชาวบ้านหนักมาก
แล้วก็ชนวนก่อเหตุก็คือไปหาเรื่องทะเลาะวิวาสกับชาวบ้านเป็นประจำ
ล่าสุดไปอารวาสถือมีดด่าทอชาวบ้านสุดท้ายนอนร่วงกับพื้นเลยค่ะ
มีว่าเอา

นี่
ตำรวจมาเอาตำรวจมาเดี๋ยวนี้เลย โอ้โห นี่นะ
จีวอนอะไรหายไปไหนหมดแล้วไม่รู้
คือนาทีนี้บาปบุญคุณโทษอะไร
สะกดไม่ถูกแล้วอะค่ะ มันไม่ไหวแล้วอะนะคะ ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้น ที่ขอนแก่นนี่นี่ คือชาวบ้านคือตะโกนโวยวายกันบอก
ไม่ไหวแล้วอะแล้วก็คือลุมกันฟาดกันอย่างนั้นเลยอะ
แต่ว่าเราจะเห็นมีดอยู่ใช่ไหมมีดอันนี้คือพระสงฆ์ท่านถือมา
ครับถือว่าอารวาสนะคะคือชาวบ้านเขาบอกเลยว่าเป็นพื้นที่อำเภอชุมแพร
เขาบอกว่า พระรูปนี้นะชอบดื่มเหล้าเมาอารวาส
แล้วที่สำคัญชนวนเหตุก็คือเอาอาวุธมีดเนี่ยวิ่งไล่จะทำร้ายชาวบ้าน
แต่ชาวบ้านเขารวบตัวไว้ได้เขาก็รุมทำร้ายกันจนพระสลบเหมือดเลยค่ะ
ตำรวจกับกู้ภัยก็เลยรีบไปตรวจสอบแล้วก็เร่งปฐมพยาบาลพระสุภาชัยศรีทอง
อายุอนามห้าสิบหกปีแล้วนะคะเป็นพระสำนักสงฆ์วัดสว่างแสงธรรมที่บ้านโนนศิลา
เขตเทศบาลเมืองชุมแพแล้วก็รีบนำตัวพระสุภชัยส่งโรงพยาบาล
ไปถามนายปารีสดีนักเขาบอกว่าวัดสว่างแสงธรรมเนี่ยเป็นเพียงสำนักสงฆ์
แล้วก็มีพระสุภาชัยอยู่เพียงรูปเดียว พระสุภชัยคนนี้เนี่ยนะ
ชอบดื่มเหล้าเมาไม้จนชาวบ้านเนี่ยเอื้อมระอาไม่เหลือแล้วคำว่าศรัทธา
ชอบเอาชื่อชาวบ้านนะคะไปพิมพ์ใบดีกาบอกบุญ
แล้วก็ไม่เคยไปขอไม่เคยไปบอกกับชาวบ้านเขาก่อนด้วย ทีนี้อย่างที่บอก
ก่อนเกิดเหตุพระสุภาชัยถือมีดปลายแหลมยาวประมาณสักฟุตหนึ่ง
ออกไปด่าทอชาวบ้านอยู่กลางหมู่บ้าน
พาดพิงไปถึงพ่อถึงแม่ของชาวบ้านคนนึง
ด่าเขาก็พอทนด่าพ่อล่อแม่ทนไม่ไหวแล้วค่ะครับ
มาเลยค่ะ เลยเกิดเป็นเหตุการณ์มารุมมาตุ้มกันแบบนี้ค่ะ
แล้วตั้งสี่ห้าหกเจ็ดแปดคนลุมพระคนเดียวก็ไม่รอดนะคะ

ตำรวจเองก็มีการไปตรวจสอบพงหญ้าท้ายกุฏิ
เจอทั้งขวดเหล้าขาวเจอทั้งขวดเบียร์
ไม่ได้เจอแค่ขวดสองขวดเจอเพียบ
อยู่ในกระสอบปุ๋ยสองกระสอบคุณคิดดูแล้วกัน
ก็ต้องมีการเก็บภาพเอาไว้เป็นหลักฐาน
นี่ที่เห็นว่าต้องเบลอเพราะว่ามันคือขวด สุราทั้งหมดเลยค่ะ ครับ
เบลอพื้นที่เยอะขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชมลองจินตนาการแล้วกันว่ามันจะมีสักกี่ขวด

ดำเนินการตามกฎหมายนะคะแล้วก็ก่อนอื่น พาท่านศึกเถอะนะ